เอาอีกหนึ่งประเด็นใหญ่ที่นี่ขึ้นด้านหลังเราใช้กรรมในคุกซะ
รวบเมียฆ่าผัวฝรั่งคือประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่ชายชาวต่างชาติ
ถูกรถชนจนเสียชีวิตตอนแรกตำรวจรับแจ้งว่ามันคืออุบัติเหตุ
สืบไปสืบมาไปตามคนขับรถมาสอบปากคำไปสอบปากคำมาอ้าว
มันไม่ได้เป็นแค่อุบัติเหตุแต่มันเป็นการจงใจฆาตกรรม

แล้วคนที่จ้างวานคือภรรยาของผู้ตายนั่นแหละ
จ้างให้คนขับรถขับรถไปชนสามีตัวเองให้ตายเพื่อเอาเงินประกันสิบล้านบาทที่ทำเอาไว้
ถูกจับทั้งตนเองถูกจับทั้งแม่นะครับเพราะว่ากลายเป็นผู้จ้างวานทั้งหมดเลยนะครับ
นี่ฮะตำรวจก็คุมตัวทั้งสองคนนี้ไปคือนางประทีปฟังลาเส้นอายุ สี่สิบแปด ปี ซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตาย
แล้วก็นางแจ่มจันคำแก้วอายุหกสิบปีขออภัยไม่ใช่แม่นะฮะเป็นอาสาว
เพราะว่าไปสมรู้ร่วมคิดกันกับทางด้านของนางประทีบ
ตอนเดินมาก็เอาผ้าคุมศีรษะปิดบังใบหน้าไม่ให้นักข่าวถ่ายหน้าอะไรอย่างนี้นะฮะ
เพราะว่าถูกหมายสารแล้วก็ออกหมายจับฐานร่วมกันจ้างวานฆ่าและพยายามฆ่า
เฟียฟังลาเซ่นอายุหกสิบสามปีชาวเดนมาร์กซึ่งเป็นสามีตัวเอง
คดีนี้ในตอนแรกเนี่ยมันเกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด เมษายน มันเป็นเหตุการณ์ที่มีคนแจ้งว่ามีรถชนคนขี่รถจักรยานจนเสียชีวิต
ลักษณะคล้ายกับการเกิดอุบัติเหตุในท้องที่อำเภอบรรพฤษภิษัย
ตำรวจก็ไปตรวจสอบไปพบศพของในเฟียนะฮะคือตอนแรกยังไม่เสียชีวิตนะฮะ
เขาโดนชนจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็มีรถเก๋งของนายเอกสิทธิ์วิชาจารย์อายุยี่สิบสี่ปี
ซึ่งเป็นหลานชายของนางประทีพนั่นแหละเป็นคนขับมันก็เลยเอ๊มันก็แปลก
หลานชายของภรรยาผู้ตายเป็นคนขับรถแล้วไปชน ผู้ตายจนบาดเจ็บสาหัส
ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบไปจำลองภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไปดูสภาพรถไปพบพิรุธหลายอย่างครับ
ทั้งเรื่องความเร็วของรถหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
เอ๊ะมันถนนมันแคบในชุมชนทำไมต้องขับเร็วอะไรขนาดนั้นเออ
ก่อนที่นายเอกสิทธิ์สอบไปสอบมาตำรวจเขามีวิธีของเขานะฮะ
ในการสอบแล้วก็ดูหลักฐานต่าง สุดท้ายนะยอมรับเลยว่า
ได้รับการว่าจ้างมานะห้าแสนบาทให้ขับรถชนในเฟียเนี่ย
ให้ตายซะเพราะว่าคนว่าจ้างมาต้องการเงินประกันสิบล้านบาทที่ผู้ตายทำเอาไว้
ต่อมาตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มคนจ้างวานใครล่ะฮะ
นางประทีภรรยาผู้ตายกับนางแจ่มจันทร์เป็นอาของภรรยาผู้ตายทั้งสองคน
ร่วมกันวางแผนแล้วจ้างใครจ้างหลาน เป็นคนขับรถไปชนสามีตัวเอง นะฮะ
ต่อมาทีมข่าวก็เลยได้หลักฐานเป็นคลิปเสียงที่นางแจ่มจันทร์ก็คืออาของภรรยาผู้ตาย
โทรศัพท์ไปปรึกษาพี่ชายนะฮะซึ่งก็เป็นพ่อของนางประทีบอีกทีหนึ่ง
ถึงประเด็นที่นางประทีพเนี่ยถูกสามีชาวเดนมาร์คทำร้ายร่างกายทำร้ายจิตใจ
ก็เลยเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้อยู่ในปมในใจก็เลยจ้างวานคนมาฆ่าซะ

ไอ้เพียมันไม่รู้จักคุณค่าของประทีปไง
ที่เป็นขี้ข้าเลี้ยงแม่มันมาสิบสองปีอะคิดดูดิ
ก็เพราะหนูไงประทีปมันต้องต้องเป็นทุกข์อยู่แบบนี้

มาทำมาค้ามาจัดการกันเถอะไม่รู้เรื่อง
บอกให้เก็บมันได้ทีแรกมันก็ห้ามหนู
หนูจะทำตั้งแต่มันเอามีดอีเหรียญไล่คว่างแต่ทีแรก
กแล้ว ของหนูไม่ได้หรอกนะเดี๋ยวติดคุกกันตาย เดี๋ยวติดคุกกันตาย มันกลัวจะติดคุก

อันนี้ก็เป็นคลิปเสียงที่มันถูกเผยแพร่ออกมาครับ
ทีนี้เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป

ก็เป็นพ่อของนางประทีบ

ลูกสาวกับสามีชาวเดนมาร์กอยู่กินกัน

พอมีโควิดก็เลยกลับมาที่ไทยตั้งแต่ปีหกสามแล้ว
หลังจากกลับมานะฮะลูกสาวเขาบอกว่า
อันนี้คุณพ่อบอกนะลูกสาวก็ไปมีชายสนิทคนใหม่

ตนเองแล้วก็ในเฟีย

ลูกของคุณพ่อไปมีผู้ชายใหม่แล้ว

แต่ลูกสาวก็ไม่ฟังหนีออกจากบ้านไป
พอกลับมาที่บ้านก็มีปากเสียงกันกับในเฟีย

สุดท้ายไปแจ้งความขึ้นโรงขึ้นศาลในการฟ้องหย่ากัน

ส่วนในเฟียก็อยู่กับทางด้านของ

แต่คุณพ่อบอกว่าเออเขาก็เป็นคนดีนะ

แล้วก็รู้ว่าคนที่จ้างวันก็เป็นลูกตัวเองอีก

ระหว่างที่ผู้สื่อข่าวเราคุณติคุยกันกับ

นะครับแล้วก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาพอดี
ก็เลยมีโอกาสได้สอบถามเรื่องที่เกิดขึ้น

ตอนนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ต้องบอกว่าในเฟียยังไม่ได้เสียชีวิตนะ

ตอนแรกเหมือนเป็นการแบบอุบัติเหตุแต่ว่าสุดท้าย
มันเป็นการตั้งใจฆาตกรรมแต่ว่าในเฟียเขาก็รอดมาได้ไม่ได้ก็เสียชีวิตเลย